สวัสดี ค่ะสวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ อื อะ
เป็นไงฮะคุณหนุ่มมานานนานแล้วนะฮะเนี่ยคุณ อ๋อนอนหลับ นอนหลับ
อยู่บนรถน่าจะหลับไหลไปเลยนะฮะ ตบปากดิตบปากนะฮะ
คุณมดดำครับ เออ ทำไมอะไร คุณพ่อมาอยู่ คุณ
คุณจะต้องแบบว่า อะมาเรื่องแรกมาเรื่องแรกนะครับ ก็เป็นเอ่อ
เรื่องราวของหนุ่ม พลเมืองดีคนหนึ่งนะครับน้องเนย นะฮะ
นั้นได้มีการโพสต์ข้อความถึงอาการลูกชายในช่วงแรกนะครับ
ระบุบอกว่าตอนนี้น้องถูกตัดไตไปหนึ่งข้าง
ส่วนอีกหนึ่งข้างเนี่ยไม่ทำงานนะครับ
ม้ามเสียกระดูกถูกยิงเป็นรู
แพทย์นั้นต้องฟอกไตแล้วก็เฝ้าติดตามอาการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

บอกคุณพ่อว่าอาจจะต้องตัดแขนลูกชาย
ซึ่งทำให้พ่อแม่นั้นใจสลาย
ตอนนี้ทุกคนยังคงรอคอยปฏิหารให้น้องฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ได้มีการโพสต์อัปเดตตลอดนะครับสำหรับอาการของน้อง
ก็ระบุว่าอาการของน้องเนยนั้นดีขึ้นตามลำดับ
ไตดีขึ้นหัวใจดีขึ้นแขนข้างที่ผ่าตัดขยับได้
สาวะเองได้เลือดนั้นไม่ออกอีกแล้ว ขณะเดียวกันนะครับโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คำทำนายของหลวงพ่อคูณนะครับระบุว่าถ้ายังจำกันได้ตอนก่อนหลวงพ่อคูณมรณภาพ
บอกไว้หลายปีก่อนว่าจะเห็นลูกหลานนั้นเจ็บ
แล้วก็เสียชีวิตที่ตึกใหญ่กลางเมือง
ตอนนั้นเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดยังไม่สร้างด้วยซ้ำไป
ทุกคนก็คิดว่าเป็นห้างหรือคลังนั้นจะถล่ม
จนคนไม่กล้าไปที่คลังแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จนกระทั่งมาเกิดเหตุที่ Terminal Twenty One นะครับ
ล่าสุดนะฮะนายนบภูมิภูมิใจศักดิ์หรือว่าเสียนาย
เป็นนายกเทศมนตรีตำบลบ้านชวนนะฮะ
และนายกิติพงศ์ธรรมโสภารัฐหรือว่าเสียตี
ท่านเป็นนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเพชร
จังหวัดชายภูมิทั้งสองคนนั้นเคยเป็น
คู่หูสิทธิเอกนะฮะของพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพระคูณนะครับ
อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดและอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เขาเปิดเผยนะครับว่าตัวเขาเองไม่เคยได้ยินหลวงพ่อคูณเอ่ย
บางกลุ่มหรือบางคนหรือเปล่า นี่นะฮะ เออคือก่อนหน้านี้
มีคนมาพูดกันโอ้เดี๋ยวมีเหตุการณ์ยิงนะ
ชีวิตเยอะแยะ เอออันนี้ปรากฏว่าทางศิษย์เอกท่านออกมาพูดเลยผมไม่เคยมี
ไม่เคยได้ยินนะฮะทั้งนี้หลวงพระคูณเคยตอบคำถามลูกศิษย์ที่เอ่ยปาก
ถามท่านนะครับเมื่อวันที่ไปกิจนิมนต์การสวดบนเอ่อทำบุญที่เอ่อ
ตอนนั้นปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกซึ่งลูกศิษย์คนหนึ่งก็ถามว่า
มันไม่ถล่มอีกดอกสั้นแค่นี้เองนะฮะไม่มีคำทำนายอย่างอื่นตามมา
แม้แต่ระยะหลังต่อจากนั้นท่านก็ไม่เคยทำนายที่ไหนเหมือนกัน
ปกติท่านก็ไม่ได้ทำนายทายทักอะไรอยู่แล้ว ไม่เคยท่านตีหัวหัวอย่างเดียว เออ
ปกติถ้าสมมุติมีโอกาสกราบท่านผมมาไปกราบจริงท่านก็ไม่ได้เป็นแนวทำนายทายทักอยู่แล้ว
ท่านเป็นเมตตาเมตตามหานิยมเนาะ ใช่ไปกราบท่านท่านน่ารักมากเลยนะ
หลวงพ่อคูณที่เคยไปเจอท่านไหม ครั้งหนึ่ง
เออไปกราบท่านก็ตีปึ้งโอ้โห เออพี่ไม่ได้นั้นพี่ไปพี่ไปไหว้เฉยไม่ได้ตีเจ็บ
เอาไม้ตีเนอะ อืม ว่าไป โชคดี โชคดีแล้วนะคุณส่วนเรื่องเรือสำราญคุณหนุ่ม
ได้รับอนุญาตจากทางการไทยเข้าเทียบท่าที่เราทราบไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ที่ท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีเป็นเรื่องเป็นราวในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นี้
หลังจากที่ญี่ปุ่นปฏิเสธไม่ให้เขาเทียบท่าที่ท่าเรือโยโกฮาม่าเพราะปัญหาเรื่องการแพร่กระจายของไข้หวัดโคโรนา
ซึ่งตอนนี้เขาเป็นชื่อไวรัสโควิดสิบเก้าแล้วนะคะ
ซึ่งต่อมาพบว่ารัฐบาลไทยได้ออกมาประกาศว่าจะไม่ให้เทียบท่านั้น
ตอนนี้สมาคมวิชาชีพเรือสำรานได้ออกแถลงการมาว่า
ขอเรียกร้องให้มีการทบทวนมาตรการให้ความช่วยเหลือผู้โดยสารและลูกเรือสำราญเวสเตอร์ดัม
โดยระบุว่าในจำนวนผู้โดยสาร สองพัน คน

และมีผู้โดยสารชาวไทยอีกจำนวนนึง
โดยทั้งหมดได้รับการดูแลจากทีมแพทย์บนเรือ

ก็ได้ระบุว่ารัฐบาลไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
สามารถจัดการกับปัญหาการแพร่ระบาดได้อย่างดี
ได้รับการยอมรับจากประชาคมโลก
เชื่อมั่นว่ารัฐบาลมีศักยภาพเพียงพอ

ขอเรียกร้องให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ยื่นมือช่วยเหลือผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด

หากตรวจพบผู้ที่มีสัญญาณการติดเชื้อ
ก็สมควรให้ได้รับการช่วยเหลือ

คนก็ยังเรียกว่าไข้อูฮันกันอยู่เนี่ยนะฮะว่า
พบผู้เสียชีวิตรายใหม่เพิ่มอีกเก้าสิบสี่ราย
ส่งผลให้ยอดผู้เสียชีวิตรวมภายในประเทศจีน
ตอนนี้มีอย่างน้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก ราย
ขณะเดียวกันก็ผู้ติดเชื้อรายใหม่นั้นมี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด ราย
ทำให้ยอดผู้ป่วยเฉพาะในจีนแผ่นดินใหญ่
เพิ่มขึ้นเป็นเกินกว่า สี่หมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสาม คนแล้ว

มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินในสหรัฐอเมริกาสรุป
ยอดรวมทั่วโลกนะคะมี สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คน
อยู่ที่จีน สี่หมื่นสี่พัน ทั่วโลก สี่หมื่นห้าพัน
โดยที่โอ้โหเมืองจีนก็อ่วมเลยเนาะ
ก็กล่าวว่าแม้ร้อยละเก้าสิบเก้าของผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้า

แต่สถานการณ์ยังคงฉุกเฉิน

เพื่อเราจะได้เร่งควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาด

คือทางรู้สึกจะเป็นองค์การอนามัยโลก
บอกแล้วอีกสิบแปดเดือนเจอกันวัคซีน

อีกสิบแปดเดือน กว่าจะรู้อะ แต่ละประเทศเนี่ยเขา แลกเปลี่ยนข้อมูลกันไหมคะ ยังไม่มี

ใช่ไหมของไวรัสยาต้านไวรัสก็ใช้ได้ระดับหนึ่ง

ตอนนั้นเด็กจบอาชีวะใหม่เนี่ยรายได้ที่ดีที่สุดคืออะไร
ไหมไปทำงานบนเรือสำราญเนี่ยแหละซึ่งเขาสนับสนุนด้วยนะเพราะว่าเงินเดือนเนี่ยคุณจะได้เป็นหลักแสน แต่ต้องอยู่บนนั้นนานเลยแบบว่าต้องแบบว่าเป็นเมื่อก่อนคนที่เรียนจบอาชีวะคนที่เรียนจบอะไรเงี้ยเขาจะมีหลักสูตรเลยว่ามันเป็นอาชีพที่ขาดมันเป็นอาชีพที่ขาดเลยถูกนะฮะแต่ขณะ แต่จะต้องอยู่บนนั้น
เดียวกันเนี่ยเขาถามว่าอ้าววันนี้ไอ้มนุษยธรรมล่ะจะเป็นยังไง

เขาได้โทรหาคุณอนุทินเลยแล้วบอกว่าในเรือทุกคนสุขภาพดีมีคนไทยอยู่ด้วย
ขอให้เรารับเทียบท่าได้ไหม
ซึ่งข้อมูลนี้ยังไม่เพียงพอต้องมีอะไรยืนยันที่ชัดเจนกว่านี้
แม้บนเรือจะมีหมอเขาบอกบนเรือเนี่ยมีหมอ
แต่คนบนเรือเนี่ยมีมากกว่า สองพันสองร้อย ชีวิต
นะฮะสองพันถามว่า คุณอนุทินเขาก็ถามกลับมาเหมือนกันว่ามีใครกล้าพูดบ้างล่ะว่า สองพันสองร้อย ชีวิตอะจะไม่มีโคโรนาเลย
ขนาดญี่ปุ่นญี่ปุ่นไม่ให้เทียบท่าเนี่ยญี่ปุ่นใช่ไหมจากยี่สิบ ยี่สิบเป็นหก สี่สิบ สี่สิบเป็นหกสิบวันนี้ทะลุร้อยไปเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย ตอนนี้ร้อยเจ็ดสิบสี่ล่าสุด ญี่ปุ่นก็คือ Diamond Princess
แต่ในขณะเดียวกันอันนี้สองพันสองร้อยคนเนี่ยแต่ขณะเดียวกันก็มีคนถาม
มีใครจะรับประกันได้ว่าถ้าเขาลงมาเหยียบผืนแผ่นดินไทยเนี่ยจะไม่มีไวรัสโคโรนาเกิดขึ้น
เพราะบนเรือไม่มีน้ำยาพิสูจน์เชื้อทางแล็บคือถ้าสมมุติบนเรือเนี่ยมีใครขึ้นไปพิสูจน์เชื้อทางแล็บ

มันก็รับเขาได้นะครับเขาบอกว่าต้องรออีกสิบสี่วัน
ไม่มีคนไข้ข้อมูลนี้ยังไม่เพียงพออนุญาตให้เทียบท่าได้
ว่าหากจะให้เทียบท่าเนี่ยประเทศไทยเป็นท่าเรือแหลมชะบังไม่ได้
เพราะท่าเรือแหลมชะบังถือว่ามีประชาชนอยู่เยอะถ้าถ้าจะเทียบท่า
เราต้องหาท่าเรือสำรองฮะ มันจะมีที่ไหนท่าเรือมันก็ต้องมีประชาชนอยู่เยอะแหละ
เพราะมันเป็นที่ ก็เป็นท่าเรือเป็นพอร์ตต้องอยู่เยอะอยู่แล้ว
ก็คือต้องหาท่าเรือสำรอง แต่อย่างนี้ถ้ามีคนไทยอยู่
มันจะ มันจะดูเป็นอันนี้ไหมเขาบอกว่า มีคนไทยอยู่เยอะ
งั้นคนไทยลงมาก่อนวันนี้คนไทยเรียกร้องแล้วไง
บนไทยก็ถึงมีการโพสต์กันนะว่าเขาอยู่บนนั้นเป็นคนไทยอยู่
ถึงบอกว่าเรียกร้องช่วยเขาเถอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็บอกว่า
ชีวิตความเป็นอยู่อะไม่ได้ลำบากนะทุกคนก็ใช้
ตอนเช้าก็ยังแบบว่าทุกคนยังสามารถออกมาเดินเล่นโยคะกันได้อยู่
ยังออกกำลังกายได้อยู่ทุกคนแต่อย่างเรือของประเทศญี่ปุ่น
เห็นไหมฮะเรือของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้ออกมาสามวันครั้ง
อุ้ยไม่ใช่วันละครึ่งชั่วโมงแล้วเหรอ สามวันครั้งให้คุณอะใช้อยู่ในห้องอะ
ให้มากที่สุดแล้วก็การเสิร์ฟอาหารโอเคเขาบอกอาหารอาเหินเนี่ย
ดีหมดเลย อันนั้นคือ Diamond Princess แต่อันเนี้ยที่จะเข้าของประเทศไทยเนี่ย
เรียกได้ว่ามันมีคนไทยอยู่จริงนั่นแหละคนเขาก็เลยเรียกร้องกันเยอะพอสมควร
อันนี้คือ Diamond Princess อันนี้ที่ สวยงาม ร้อยกว่าคนแล้วใช่ไหม
เจ็ดสิบสี่ล่าสุดเมื่อตอนบ่าย ที่ไปพบว่าติดนะจากคนคนเดียวเลยนะ
คนเดียวเลยเหรอ ที่ลงไปเหยียบญี่ปุ่นอ่า ออก จากเรือไป จากคนคนเดียว ที่ที่จะ ไปลงไปลงจาก
ไปลงฮ่องกง ใช่ อันนี้ใครเป็นคนตัดสินว่า แล้วก็ตรวจพบ
เทียบได้หรือไม่ได้ ของ เราเหรอ มันไม่มันไม่ได้อยู่แล้ว คือใครจะเป็นคนแบบ
ลอยต้องลอย ก็รัฐบาล มันต้องลอย ฟันธงว่าลงมาได้
รัฐบาลเท่านั้น เพราะวันนี้มันเป็นพื้นที่ของเรา ต้องรัฐบาลมันไม่มี
มันไม่ปลอดภัยอะณวันนี้มันไม่ปลอดภัยจริงยังไง
ก็ไม่ปลอดภัยโอเคล่ะถ้าสมมุติจะพูดถึงหลักมนุษยธรรม
มันก็ มัน อันตรายกว่านั้นน่ะ คุณมัน อืมเราไม่ได้มีที่ให้สำหรับคน สองพัน
กว่าคนคืออยู่บนบกคือคือมันไม่ใช่ว่าเป็นการรังเกียจ
เหยียดหรืออะไรแต่ว่านั่นเป็นสิ่งที่มันต้องพิสูจน์ให้ได้มันต้องควบคุม
ตอนนี้ต้องควบคุมโรคไว้ก่อน แต่ถามว่าเราผิดไหมเราไม่ได้ผิดนะ
เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดประเทศไทยเนี่ยท่านรัฐมนตรีหนูเนี่ย
บอกแล้วว่าประเทศไทยไม่ใช่ ที่หมายที่หมายของเรือลำนี้
เขาเป็นเรือสำราญที่ร่องอยู่เท่าที่ทราบคือฮ่องกงไต้หวัน
ญี่ปุ่นว่าเราบอกไปแล้วพอทุกที่ปฏิเสธก็ไปติดต่อที่
ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ก็ไม่ให้จากฟิลิปปินส์ก็เลยมาที่เรานะฮะ
เขาก็บอกว่ากว่าจะมาถึงไทยเนี่ยทำไมไทยต้องมานั่งแบบ
รับความกดดันตรงนี้เราก็ต้องดูว่าประเทศอื่นเนี่ย
เขาก็ยังไม่รับถูกต้องไหมทำไมต้องเป็นเราแต่ว่าตรงไหน
ที่เราสามารถให้การช่วยเหลือได้ทางด้านมนุษยธรรมเนี่ย
เราก็ไม่ได้ลังเลต้องดูว่าเราให้การดูแลเขาได้มากน้อยแค่ไหน
ถามว่าเรื่องเอาหงอาหารเราคงส่งให้เขาเต็มที่นั่นแหละ
เราไม่ต้องการที่จะเป็นเจ้าภาพรับทุกอย่างทั้งที่ประเทศอื่น
คนของเขาอย่างที่มีการบอกว่าลำนี้มีสัญชาติอเมริกันเนี่ย
สัญชาติอเมริกันนะฮะเจ็ดร้อยคน เจ็ดร้อยคน ยังไม่รับเลย
จริงเจ็ดร้อยคน ไปที่ประเทศอเมริกามีอธิปไตยได้หรือเปล่า
หรือมันแบบว่าหรือเกาะต่างที่มีอยู่หรือเปล่า
ถ้ารับตรงนี้ได้เราก็สนับสนุนให้เข้าไปส่วนคนไทยนี่ไง
ปัญหาคำว่าคนไทยคนไทยเราต้องดูแลเป็นพิเศษ
แต่เท่าที่ทราบคือสิบเก้าคนเนี่ยเป็นลูกจ้างของเรือลำนี้นะฮะ
ก็ต้องมีสัญญาเงื่อนไขอะไรที่เขาทำกับนายจ้างเขาอยู่แล้ว
หวังว่ายังไม่มีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นอันนี้คือ คุณอนุทินเขาก็บอกว่า เออ
เขาก็มีการอัปเดตบนเรือเรื่อยใช่ไหมคุณแม่ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เขาก็มีการอัปเดตว่าเมื่อล่าสุดที่ทวิตเตอร์ออกมาล่าสุดเนี่ย
เขาบอกชีวิตของเขาก็คือใช้ชีวิตดำเนินไปปกติ
มีการเล่นโยคะยามเช้าออกกำลังกายได้ แต่ว่ายังไม่มีแบบโอ้โหเคสหนัก
ถึงว่าต้องขอเรือขออะไรมารับเพราะป่วยหนักไม่มีใช่ไหม
ยังไม่มี ยังไม่มียังไม่ได้ตรวจไวรัสด้วย
ยังไม่มีใครขึ้น แต่คือยังไม่มีใครตรวจชัดไงว่าเป็น
เพราะว่ายังไม่ได้เทียบท่ายังไม่ได้ยังไม่ได้เป็นแบบ
มีการเข้าสู่ประเทศไทยใช้คำนี้ก็ยังลอยลำอยู่ใช่ไหม
คือเรือลำนี้ก็ลอยอยู่บนเรือมาเขาบอกมามากกว่ายี่สิบวันแล้วนะ
อยู่ในน่านน้ำไทย คือเนี่ยอยู่ตรงนี้ยี่สิบวันแล้ว
แล้วก็เขาบอกว่าทุกคนก็มันก็มันสองแง่สองแง่สองแง่
บางคนนักวิชาการก็บอกอุ้ยคนไทยจะเสียโอกาสหรือเปล่า
โอกาสว่า ในการรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
เพราะตอนนี้การท่องเที่ยวเป็นเศรษฐกิจหลักของบ้านเรา

อันนี้มันเป็นเขาบอกอ้าวเราควรจะมีการคัดกรองอย่างดี
แต่วันนี้มันไม่ได้เนอะพี่เนาะ ตอนนี้ ก็มันขึ้นไม่ได้อยู่แล้ว
ก็องค์การอนามัยโลกคนบอกเองว่าตอนนี้สถานการณ์ยังฉุกเฉิน
และเป็นภัยร้ายแรงต่อโลกต่อโลกนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่
เพราะฉะนั้นนี่คือการควบคุมไม่ใช่การเบียดเบียน

ลอตเต้ที่เกาหลีพี่หนุ่มคนจีนไปเดินคนเดียวรู้ไหมทำไง
ปิดห้างแล้วก็พ่นน้ำยาทั้งห้างเลย
เสร็จแล้วอีกคนนึงแค่คนจีนแค่สงสัยว่าเขาเป็นหรือเปล่านะ
ไปนั่งดูหนังปิดโรงหนังแล้วก็ต้องฆ่าเชื้อไปหลายวันเลย
อืมเขากลัวขนาดนั้นเลยอะ
แล้วเมื่อวานผมไปนั่งร้านกาแฟร้านหนึ่งมีคนจีนนั่งอยู่ด้วย
ไอใส่เธอไหม ไม่ไอนั่งคาดหน้าอยู่ข้างหลัง
คงโดนแล้วล่ะเพราะเธอดูซึมไปเห็นไหมเธอแบบอาการหลับ
แต่ต้องแยกนะคุณแม่ที่คนไปบูลลี่ไปด่าเขา
ไม่ได้ปรากฏว่าบางคนเข้ามาจากฮ่องกงนะคะ
คือบางคนอาจจะเป็นแบบจีนที่มาจากอเมริกา

คนจีนที่มาพำนักอยู่ประเทศไทยก็เยอะ
เอาตรงคนจีนที่แบบว่ามาซื้อคอนโดไทย

แต่ตอนนี้เศรษฐกิจที่เป็นออนไลน์คุณแม่ชะงักเลยนะ

เพราะว่าสั่งของจากจีนไม่ได้เลยแม่ คือสั่งไปคือไม่มีออเดอร์ ใช่ใช่ใช่

คนในออนไลน์คือ ไม่มีของเลยคุณแม่ ไม่มีกำหนด

ไม่มีแล้วหายไปหมดเลยไม่มีใครไลฟ์สดแล้วตอนนี้

ไวรัสโคโรนาของประเทศไทยของเรายอดก็ยังดีนะฮะ
ยังเสถียรยังไม่มีการเพิ่มขึ้นมาสักเท่าไหร่
แต่อีกหนึ่งเรื่องที่คนหลายคนจับตามอง
ปารีนาไกรคุบ

วันนี้นะฮะกฤษฎีกาเนี่ยเขาชี้แล้วล่ะที่ดินของคุณเอ๋ปรินาเนี่ยยังเป็นเขตป่าสงวน
แล้วก็หลังจากนี้บางคนบอกอ้าวจะได้อภิษฎพิเศษหรืออะไรหรือเปล่า
ก็ชงให้สอบประกอบเป็นเจ้าภาพดำเนินคดี
คือรายงานข่าวจากกระทรวงเกษตรแจ้งว่าสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา
ส่งบันทึกเรื่องการบังคับใช้พรบป่าไม้ในปี สองพันสี่
พรบป่าสงวนแห่งชาติพศสองห้าศูนย์เจ็ดเนี่ยว่าในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
ตามที่กรมป่าไม้เนี่ยได้มีหนังสือหารือด่วนที่สุดเพื่อเป็นแนวให้การดำเนิน
การเนี่ยแหละกรณีของเอ๋ปรินาเนี่ยแหละที่หลายคนทั้งประเทศจับตามองกันอยู่
เช็คซิว่าเอาละนะตรงนี้มันเป็นเขตป่าสงวนหรือเปล่า
มันเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติหรือเปล่าและก็ป่าไม้ถาวรที่เสื่อมสภาพไปแล้วหรือเปล่า
อีกทั้งรัศดรเข้ามาถือครองทำกินได้อยู่
มันก็อยู่ใกล้กับสำนักงานปฏิรูปที่ดินนะ
เพื่อเกษตรกรรมเนี่ยนำไปปฏิรูปที่ดินหรือเปล่า
คือเอาง่ายว่าที่ดินนี้ไปบุกลุกป่าหรือเปล่า
เอาง่ายอ่านยิ่งอ่านมันจะยิ่งงงเพราะเป็นภาษากฎหมายหมดเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าวันนี้คณะกรรมการดีการ
ชี้ว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ของสอบประกอบมีหน้าที่แล้วก็อำนาจในการ จับกลุ่ม
ปราบปามหรือร้องทุกข์นะฮะ

เพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำตามกฎหมายว่า
ด้วยการป่าไม้แล้วก็กฎหมายอื่นเนื่องจากเป็นหน่วยงานที่ดูแลรักษาที่ดิน
ดังกล่าวต้องป้องกันการกระทำใดด้วย
ซึ่งเป็นผลร้ายต่อเจตนารมณ์ของการปฏิรูปที่ดินอันนี้เขาก็พูดอย่างนี้อยู่แล้ว คือเอาง่ายๆณวันนี้
กล่าวโทษว่าฟาร์มเลี้ยงไก่ของนางสาวปารีนาไกรคุบ

คือเรื่องของเรื่องเขาบอกว่าโอเคละ
ปรินาไกรคุบลุกที่ป่าสงวน
เขาก็เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ฟาร์มไก่ของนางสาวปรินา

หนุ่มคิดได้เนอะ

ไปตรวจสอบทรัพย์สินภายในฟาร์มไก่ทั้งหมดซิว่า
ตรงนั้นทรัพย์สินทั้งหมดมันจะเป็นเหล้าไก่เป็นไก่อะไรกลายเป็นของกลางฮะ

เพื่อประกอบสำนวนคดีโดยการรังวัดครั้งนี้
เจ้าหน้าที่จึงต้องอาศัยหมายสารจากจังหวัดราชบุรี
แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะเป็นตัวแทนวัดแทนนะฮะก็โอเคบรรยากาศในการเข้าตรวจสอบพื้นที่ของปรินาเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจป่าไม้ก็ได้ขอความร่วมมือสื่อมวลชนให้อยู่บนรถนะเขาไม่ได้ให้ไม่ไม่
ไม่ให้เขาไปถ่ายเยอะเนื่องจากอะไรรู้ไหมฮะ มีสุนัขเธอน่าไปหน่อยเพราะปกติ ไม่รู้ครับ
ข่าวตำรวจอย่าลง หมามันเยอะ อืม เหรอ คุณก็เห่าเนี่ย คุณนี่คุณ นะนะฮะแล้วก็สุนัขเนี่ยมันถูกปล่อยไว้ใน
ฟาร์มจำนวนมากจึงเกรงว่าเดี๋ยวหมากัดนักข่าวนั่นไง
หนุ่มน่าไปหน่อยเพราะปกติหนุ่มชอบลงพื้นที่เนี่ยแม่

ทำให้ แค่อยู่แค่อยู่คุณก็โดนกัดทุกวันอยู่แล้ว
คุณแม่ไม่ได้นะเมื่อวานพี่หนุ่มก็ไปทำแทนคุณแม่นะ

จริงๆขอบคุณมากเลยแองจี้เมื่อวานไปถ่ายตีท้ายครัวไม่ยอมไปทำงาน
งงมากเลยอะปีละครั้งขอหน่อยได้ไหมล่ะ
ก็ไปตอนเช้าก็จบแล้ว เออฉันก็ต้องอยู่กับพ่อบ้างไหมล่ะ
นี่ธรรมดาเมื่อก่อนนะพี่หนุ่มไปงานเกิดพ่อไปไหว้ป่าเนี่ย
ก็ไปเลยอู้ไทย เห็นไหม
เห็นไหมก๊อฟไอ้นี่ไงเจ้าของไอ้ไทราบูไง นี่พาไปเที่ยวผู้ชายกันมา
เธอทำให้สถานการณ์มัน ฉันกำลังเล่าเรียนเอ๋อยู่อะ
กำลังจะฟังว่าสรุปแล้วที่ดินของเอ๋เขาจะดำเนินคดียังไงต่อไป
ผมก็ไม่ได้อะไรเลยผมแค่หันไปเห็นว่ามีคนเดินอยู่ในทีม
ก็บอกแค่นั้นเอง
แล้วคุณก็ยาวไปเรื่องหมงเรื่องหมามาบอกผมว่าหมากัด

มันเป็นไบโพล่าเมื่อก่อนฉันเป็นเหมือนเธอ

ไม่เป็นไรพระราชเป็นบ้าเลย

เอาเชิญ อะต่อ คุณแม่ไม่มีหมาค่ะตกลงไม่มี หมา เขาก็บอกว่าสรุปแล้วอะ

ถ้าหมาไปอยู่ในฟาร์มไก่มันก็กัดไก่ตายหมด อ่า เออ

มันก็ไม่มีหมาอยู่ในฟาร์มนั่นแหละ
หลังจากเมื่อกี้ปูมาห้าทีว่าจะมีหมา

จะบอกทำไมว่าหนุ่มหน้าไปหมามันกัด

สารแหน่อะไรเป็นคนพูดเองว่าเนี่ยอยากให้หนุ่มไป

ฟาร์มไก่มันจะไปปล่อยหมาอยู่ในฟาร์มได้ยังไง

อยู่ดีวันที่สื่อมวลชนจะมาวันที่จะไปรังวัด

คนเขาก็เลยสงสัย ว่า

ใครเป็นคนปล่อยหมา

ก็ไม่รู้เขาบอกอ้าวคิดถึงตะกะจริง
เลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ไปไก่มา

จะไปเป็นหมาดุด้วยเพราะนักข่าวจะโดนหมากัด

ตั้งแต่อยู่มาก็ไม่เคยคุณไปปล่อยออกจากปาก

ทำไมวันนี้นักข่าวมาปุ๊บหมามันจะมาจากไหนกันเป็นฝูง
มีใครมาปล่อยภายหลังหรือเปล่านะ อยากเห็นรูปอะ
สรุปคนที่คนอยากจะฟังเสียงที่สุดคือเสียงของปารีนา

นางว่าไม่ขอชี้แจงอะไรนะคะ

ถ้ามีข้อสงสัยให้ไปสอบถามที่ทศพล

ยืนยันจะต่อสู้คดีให้ถึงที่สุด

หนึ่งตอนนั้นนางออกมาพูดแล้วว่าถ้านางผิดจริง

แต่วันนี้นางก็พูดเหมือนกันว่านางเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของนาง

ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าปล่อยหมา

ระหว่างที่สอบประกอบลงพื้นที่ตรวจสอบเนี่ย

และไม่รู้ว่าจะปล่อยหมาไปทำไม

มันไปกัดไก่หรือไปกัดไก่เขาอย่างนี้

นางไม่เคยเลี้ยงหมา

เกิดจากตั้งแต่นางเปิดฟาร์มไก่มานางไม่เคย

ไอ้หมาเนี่ยถ้าเลี้ยงไว้มันก็ต้องไปกัดไก่เขา

เรื่องหมาสนุกกว่าเรื่องที่ดินนางอีก

เห่าไปหลายคนแล้ว

ไปลุกพื้นที่ป่าสงวนหรือเปล่า

ก็อย่างที่บอกไปก็มาจากที่นี่

ถ้าใครพบเห็นหมา

ให้ take a photo มาให้นางหน่อย

นางอยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นหมาพันธุ์ใด

เพราะเห่าไปหลายตัวแล้ว

หมาไปอยู่ที่ดินปารีนาอีกหนึ่งเนี่ย

สรุปแล้วแล้วหมามีกี่ตัวคุณแม่ อ้าว เห็นไหมล่ะ

สรุปทำไมคนไม่สนใจว่าที่ดินสรุปแล้วนางไปบุกลุกป่าสงวนหรือเปล่า
นี่ไงที่ดีเขาบอกว่าทาง เขาชี้แล้วว่ามันอยู่เป็นพื้นที่ป่าสงวนจริง ต้องวัดก่อน

รังวัดว่ามันรับมาเท่าไหร่
แต่ถ้าเกิดใครจะทำอะไรก็ขอให้ทางสอบประกอบเป็นเจ้าภาพนี่ไง
เป็นคนแบบนำดำเนินคดีต่อนี่ไงฮะ
ถ้าคุณแม่มาจบเรื่องหมาแล้วคนก็อยากรู้ว่าหมามีกี่ตัว

เธอน่าลงพื้นที่บ้านเอ๋หน่อยอยู่แถวราชบุรีตรง
ก็เห็นไหมก็ยังเป็นเรื่องหมา
เอาโฟโต้มาให้เขาหน่อย
เรื่องหมาหมดแล้วจะครึ่งแล้วฮะจะหกโมงครึ่งแล้วฮะ

กราบแผ่นดินไทยหลังได้รับสัญชาติไทย
นี่คุณคนนี้ผมรักประเทศไทยด้วยสุดหัวใจเห็นไหม
เนี่ยนะครับก็คือจากกรณีเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
ได้มีการเผยแพร่ประกาศกระทรวงมหาดไทยนะครับ
เรื่องการได้สัญชาติไทย สามสิบห้า รายลงนามโดยพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ
โดยในจำนวนนี้มีฝรั่งเมืองแพร่ก็คือนายอุดมสุขเสน่ห์
คนนี้แหละฮะ อุดมสุขเสน่ห์อยู่บ้านเลขที่หนึ่งสามหนึ่งหมู่สองตำบลเมืองหม้อ ชื่อไม่มีเขา
เหมืองหม้อนะฮะขอโทษจังหวัดแพร่ ได้รับสัญชาติไทยนะครับ
หลังทราบข่าวเนี่ยนายอุดมนะฮะออกจากบ้านมาแล้วก้มกราบแผ่นดินไทยครับ
หลังเคยโพสต์ระบุว่าหากตนเองได้สัญชาติไทยเมื่อไหร่จะก้มกราบแผ่นดินไทย
สำหรับอุดมนะครับเคยได้รับมอบเข็มแล้วก็โล่เชิดชูเกียรติ
ในฐานะผู้ใช้ภาษาไทยท้องถิ่นดีเด่น

เป็นภาษาไทยถิ่นใช่ไหมพี่ ภาษาถิ่นนะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เออภาษาถิ่น
จากกระทรวงวัฒนธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยเจ้าตัวเนี่ยมักจะอัดคลิปสนุกสนานนะครับแล้วก็ถ่ายทอดวิถีชีวิตของฝรั่ง
ที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ภาคเหนือทางเฟซบุ๊กนะครับแล้วก็ยูทูป
ในชื่อว่าอุดมสุขเสน่ห์ นี่นะฮะซึ่งมีผู้ติดตามอยู่มากพอสมควรนะครับ
ส่วนใหญ่นะ เป็นส่วนใหญ่เป็นกรรมพันธุ์ นี่ฟังดูฮะ
แม่นบางคนก็มันเป็นแต่ เต้าที่ก็ก็ก็ล้านนะ ของผมมาล้านของผมนี่สักสองแสนปลายแล้วเหมือนกันนะ อันนี้ผม ถ้าเอาเรื่องหัวล้านนี่

หาหมอมาหมอก็ว่า หมอว่าได้นะหมอว่าก็กินอาหารที่มีฟอส
ตนักๆไอ้นะฟอสเฟเลตเนี่ยฟอสเฟเลตฟอสเฟเลตไอ้อย่างของของหมอนะ ก็เลยถามหมอ
ไปหมอแล้วฟอสฟอเรสเราเราเราเอาจากที่ไหน หมอก็ว่าก็พวกผลไม้ เช่น
กล้วยเป็นต้น อันเนี้ยเหมากล้วยนี่ โอ้ ตะกี้

ไม่นี่ล่ะโอ้ยเนี่ยเฮ้ยผีหาย หมอบอกนะหมอบอกอ่า เก่ง ฟอสฟอเร ตฟอสฟอเรต
ต้น ปัจจุบันนี้มีเครื่องมือทางการเกษตรเช่น

พลั่วเป็นต้นไง

คือคุณอุดมเนี่ยนะครับเขาอาศัยอยู่ในเมืองไทยมาตั้งแต่เขาเด็กอยู่

อยู่ในพื้นที่ชนเผ่าตองเหลือง
ทำให้ได้คลุกคลีกับคนเหนือนะฮะ

โอเคเดี๋ยวกัน
นะฮะลองไปตามดูได้เลยน่ารักทีเดียวนะครับ
นี่ล่าสุดเมื่อวานที่เรานำเสนอนักโทษ

นะเหลืออีกสิบแปดวัน สิบสี่เอง เหลืออีกสิบสี่วัน
โอเคพักกันก่อนช่วงหน้าช่วยชีวิตพลายบุญเป้ง

บุญเป้งบุญ เป้งไม่ ไต่คูก็ บุญ เป่ง

เออช้างสินางอัญชลีกันมาพิจิตรนะคะกรรมการผู้จัดการ
กรรมการผู้จัดการใหญ่ปางช้างแม่สาเลย
เหมือนโรงพยาบาลช้างเลยเนี่ยได้รับแจ้งจากนายเกียรติศักดิ์
แก้วกันควานช้างของพายบุญเป็งว่าพายบุญเป็งวัยหกสิบปี
นอนบิดไปมาร้องครวนคลางและแสดงอาการอ่อนเพลียอย่างเห็นได้ชัด
ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไร นะจนนางอัญชลีเนี่ยได้ให้นำให้ควานเนี่ย
นำพายบุญเป็งไปที่สถานพยาบาลปางช้างของแม่สา โดยอาการของพายบุญเป็งนั้นหนัก
แล้วก็ส่งเสียงร้องตลอดเวลา นายสัตวแพทย์รณชิตรุ่งศรีเปิดเผย
หลังจากให้การช่วยเหลือโดยล้วงก้น สวนทวารช้าง จนพบว่ามีอุจจาระก้อนมหึมาหลุดออกมา
สร้างความตกตะลึงแก่สัตวแพทย์และควานช้างเพราะว่าอุจจาระช้างพายบุญเป็งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบ
ว่าจะเป็นช้างป่าช้างบ้านนี่นี่มือล้วงเข้าไปเออโหจะต้องนี่แล้วก็ดึงออกมา
คือ ว่า ขี้มันเนี่ย ก้อนใหญ่กว่าหัวผู้ใหญ่ถึงสองเท่ามีน้ำหนักเท่าไหร่คุณหนุ่มสิบห้ากิโลกรัมโอ้โห โอ้โหบ้า
เออหากเปรียบเทียบช้างทั่วไปเนี่ยช้างเวลาขี้ออกมามันจะแค่สองโล
แต่พี่บุญเปงนั้น สิบห้า กิโลกรัม นางอัญชลีกล่าวว่าตนอยู่กับช้างมันยาวนานร่วม ยี่สิบ ปี
ผ่านช้างมามากไม่เคยเห็นอุจจาระช้างที่ใหญ่โตมหึมาขนาดนี้มาก่อน
อุจจาระช้างส่วนมากนะก็มีขนาดเล็กกว่านี้ถึงสามเท่า ไอ้นี่มันไอ้นั่นเหมือนเหมือนใหญ่เหมือนฟักเลยอะ
มันอัดจนกลายเป็นก้อนก้อนแบบมิหน้าเล่าชายช้างพลายบุญเป็งถึงถ่ายไม่ออกจนร่างกายทรุดลง
และเมื่ออุจจาระก้อนนี้หลุดออกมาอาการดีขึ้นเห็นได้ชัด
ช่วยโอ้โห นี่ย่าล้วนๆเลยเธอ กลายเป็นก้อน โหใหญ่ โอ้เป็นหญ้าอย่างเดียวเลยนะ
ย่าย่า อัดแน่นอัดแน่นเป็นก้อนแบบสิบห้ากิโล
ไม่ออกไงจุกก้นอยู่

เจ็บท้องร้องควนคลางด้วย

มันคงจุกอยู่ใช่ไหมล้วงเข้าไปถึงถึงศอกเลยอะ
เธอเห็นแบบเมื่อกี้แหมไม่เห็นต้องไอ้นี่เลยอะ
ชีวิตสัตว์โลกนะวันนี้เนอะหมามาช้าง มาช้างแล้ว

มีอะไรอีกไหม งู งู

มันเป็นกรณีที่เจ้าของสวนทุเรียนรายหนึ่ง

เป็นงูจงอางขนาดยาวกว่า

กำลังผสมพันธุ์กันกัญชัยเขาผสมพันธุ์กันเธอเคยเห็นไหม
นะฮะ ที่ไหน เคยเห็นทีนึงนานละ ในทีวี
อ้าวก็จริงๆเนี่ย เหรอเนี่ยก็เพิ่งเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
งูสองตัวเนี่ยกำลังผสมพันธ์กันโดยการใช้ตัวเนี่ยพันกันเป็นเกี่ยวเลยชูคอพันกันไปมา
จากกรณีสอบถาม นายสุรศักดิ์เนี่ยนะฮะ
ทราบว่าเมื่อวันเกิดเหตุเมื่อสองวันก่อนช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็น
ขณะที่ตัวเองกำลังไปลดน้ำในสวนทุเรียนปรากฏก็เห็นภาพนี้เกิดขึ้น
เป็นภาพงูจงอางสองตัวมีความยาวห้าเมตรคิดดูสิว่าห้าเมตรขนาดไหน
ยาวนะฮะกำลังผสมพันธุ์กันโดยการใช้ตัวเนี่ย
พันกันเป็นเกียวชูคอพันกันไปพันกันมาแม่ถ่ายก็อยากถ่าย
แต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องเก็บภาพเอาไว้หน่อยนะ
เนี่ยอย่าเซ็นเซอร์นะช่องขอดู แต่ขนาดเดียวกันเนี่ย
ขณะที่ตัวเองถ่ายมือถือไว้เนี่ยชาวบ้านรู้ปุ๊บ
ผสมพันธุ์กัน ไม่กลัว เห็นไหม เขาบอกว่า ไม่กลัวว่ะ
ถอยห่างยี่สิบเมตรคนมามุงกว่ายี่สิบ คน แหมเลข สองศูนย์ดีจังเลยนะครับไม่ไกล นะยี่สิบ เมตรมัน
ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าตกใจเหมือนกันเพราะเกิดมาก็ไม่เคยเห็นงูตัวใหญ่ขนาดนี้มาผสมพันธุ์กัน
เขาบอกว่างูผสมพันธ์กันเนี่ยใช้เวลาไม่ใช่สิบยี่สิบนาทีนะ
ชั่วโมง นี่นี่คือไม่ได้นี่คือไม่ได้ตัดเอามาต่อกันนะนี่คือจริงๆเลยใช่ไหม จริงๆสาม
ชั่วโมงกว่าที่งูเนี่ยจะเลื้อยเข้าป่าไปความเชื่อส่วนตัวเนี่ยเขาคิดว่าที่ไม่กล้าทำอะไร
เชื่อว่างูสองตัวนี้เป็นงูเจ้าที่
โชว์กัน ห้าเมตรเขาบอกยาวแบบยาวและใหญ่มาก
ไม่แผ่ไม่เบี้ยเนอะแบบ ว่า ยี่สิบ ใช้ซูมเอาเนอะ นี่เขา ถ่ายห่างออก มาประมาณสักยี่สิบเมตรอะเอออืมอืม
ของคุณมีไหมมี มีอะไรมาสู้ไหม ฮะ ของผมมีนี่ ต่อแถวยาวเหยียดปิดทองหลวงพ่อแดง
เชื่อด้านแคล้วคลาดแล้วก็โชคลาภ ผู้สื่อข่าวนะครับ
เดินทางไปที่วัดมุจรินหรือว่าบ้านกระโตนกระโดนเตี้ยนะฮะ
ที่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยก็ไปพบ ประชาชนประมาณพันกว่าคน
ต่อแถวยาวสองร้อยเมตรนะฮะเพื่อร่วมทำบุญปิดทองหลวงพ่อแดง
หรือพระครูวิราชวชิระวชิริโสวชิริโสพลเหรอฮะ นะฮะ
ซึ่งเป็นอดีตเจ้าคณะอำเภอนะครับ ก็เรียกว่าคนเนี่ยก็คือไปกราบไหว้
เนี่ยนะฮะ เนี่ยครับ ก็เกินพัน
ได้เป็นนักพระนักพัฒนาด้านการสร้างวัดนะครับ
ท่านได้อนุญาตให้ใช้ที่ดินธรณีสงฆ์นะครับที่วัดมุจรินในจำนวนสามสิบสามไร่
ให้เป็นที่ก่อสร้างโรงพยาบาลคลองขลุงนะฮะในปัจจุบัน
แล้วก็เป็นผู้ก่อสร้างโรงเรียนวิลา สวีระศึกษา
วิราชเอาโทษนะฮะวิราชวีระศึกษา

อีกทั้งยังมีการสร้างวัตถุมงคลเครื่องลางผ้ายันสีแดงตะกรุดโทนถักเชือกนะฮะ
แล้วก็ที่ขึ้นชื่อคือมีดหมอเนี่ยนะครับคือคนก็ไป
ลงของใหญ่เลยเธอดูสิดูสินี่ไงอืมโอ้โห
น่าไปลงนะนี่เอาอีกแล้วผมว่าแล้วคุณต้องไปแน่

มีมีคนเคยบอกมีคนเคยบอก หลวงพ่อแดงมีมีมีหลายมีหลายมีมีวัดเขาบันไดอิฐก็มี อืม

ฟันยิงฟันไม่เข้าแค้วค่าปฏิหารคุณแม่

ขนาดถ้าสมมุติเธอเรียกว่าศัตรูฉันเยอะหนุ่มกัญชัยไม่เรียกว่าโอ้โห
สักห้าเครื่อง ขวัญอุสามณี

เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ค่ะ

เรื่องของเรื่องไอ้ขวัญไม่โกรธนะแม่ฉันเมาเล่นๆเฉยๆเรื่องข้าวก็แบบ
น้องก็แบบว่าไม่ได้ตั้งใจอะไรหรอก
เรื่องของเรื่องเขาคิดกันว่านางคงยังไม่หมดสัญญากับที่นางไปเซ็น
แต่นางบอกมานางพูดกับนักข่าวเพจไหนที่บอกว่าดูสัญญาไม่ถี่ถ้วน

เหมือนกับนางมาเซ็นกับเขาไว้ใช่ไหมล่ะเสร็จแล้วก็
ยังไม่จบหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแองจี้สักอย่างหนึ่ง แต่เรื่องที่เขาถ่ายอยู่
เดี๋ยวก็จะกลายเป็นเรื่องเป็นราวคือพี่กู่ก็เลยงง

ปกติกูจะแบบว่าหัวเราะยิ้มตลอดเวลา
นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่าชาวเน็ตก็ต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ก็ขวัญอุสามณีนี่แหละ
ล่าสุดขวัญอุสามณีก็ออกมายอมรับว่าเทกองถ่ายจริง
แล้วนางก็ไม่ได้มีปัญหากับกองถ่ายด้วยแต่ไม่ได้บอกกับต้นสังกัดมาก่อน
ตอนรับงานนั้นเพราะตนให้เจ้าของละครกับต้นสังกัดไปคุยกันเรียบร้อยแล้ว
ตนยินดีเล่นพอนัดเสร็จพอถึงกองก็นึกว่า ผู้ว่าจ้าง
กับต้นสังกัดนางเคลียร์กันจบแล้ว ว่าเล่นได้ ว่าเล่นได้
ปรากฏว่าเมื่อถึงกองปุ๊บอ้าว ยังเคลียร์กันไม่จบนี่ว่า อืม
โทรไปเช็คกับพี่ที่ประสานงานเขาบอกว่าผิดสัญญาให้กลับ
เพราะเรื่องนี้ยังไม่ได้ดิวกันนะส่วนผู้กำกับเอง
ก็ไม่รู้เพราะเห็นขวัญคอนเฟิร์มมาแล้ว
คอนเฟิร์มคิวมานะครับคิดว่าพร้อมทำงานแล้ว
พอถึงกองกลับรีบกลับไปแล้วก็ไม่ไม่แต่ก็ว่า
ถ้าถ่ายต่อไปแล้ว เนี่ย เท่ากับผิด สัญญานั่นแหละไม่ ได้บอก ก็ แล้ว ทำไมไม่บอก
แล้วเขาพูดกับใครไหมหรือออกไปเลย ไปเลยนะฮะ
ส่วนดาราไม่เขาคุยประสานงานว่าพี่เคลียร์กันหรือยังอะไรอย่างนี้
อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมนางส่วนดาราคนอื่นก็ต้องกลับบ้านหมดเลย
คุณสายทิพย์ตาแตกสิตั้งแต่เปิดกล้องละครมาไม่เคยเจออย่างนี้
เอาคุณแม่แล้วค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปเราออกกองมันก็เป็นแสนนะ
คือดาราทุกคนต้องกลับ กอง ออกกองหรือ fitting กองเลยแม่ ไปเลยเหรอแล้วไม่ไปเลยเหรอ
หนูเจอกันวันจันทร์แปดโมงนะมันก็ไม่ได้
คุณแม่ต้องคุยกันก่อน หลายแสนไหมเคยทำละครเนี่ย

กูอะดาราดูแบบเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะ มันจะอ่าน ทำไม ไม่ใช่ดูงงเลยจริงเหรอ ก็จริงสิมันเกิดขึ้นช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า พี่ชอนเรื่องอะไรเรื่องอะไร อันแล้วแม่ได้คุยกับใครมาบ้างคะได้คุยกับพี่กูยัง แล้วใครคุยกับแม่ ได้คุยได้คุยกับน้องขวัญไหมคะ ยัง ฉันก็ถามคน เออไม่คุยอะ ไม่ได้คุยแต่พี่ใหม่รัชดาไดเรกมาหาฉันอยู่ยังไม่ได้คุยเลย อืม อ๋อพี่ใหม่ไดเรกมา อ๋ออ๋อเมื่อก่อนคุณแม่ชอบคุยกับน้องขวัญจำได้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
เพราะว่าจริงๆน้องก็ยังติดอีกที่หนึ่งอยู่ ที่ไหนอะ อืม พี พี ที วี เขาว่ากันนะ ถอดอีก ถอดหมด แล้วคือ ก็เอาต้องเอาคนอื่นมาเล่นแทนขวัญดิเพราะทุกอย่างเตรียมไว้แล้ว นี่ ไม่ได้เหรอ ต้องอ่าใช่ แล้ว ใครอะ มันก็ต้องหานางเอกใหม่ไหมล่ะ พี่มันไม่ได้แบบว่าที่ช่องไม่ได้มีนางเอก standby ไว้ตลอดเวลานะ ที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม อะถูกต้องป่ะอะอย่างช่องสามช่องเจ็ดมี นางเอก standby เต็มไปหมด ช่องอะช่องวันมีนางเอก standby ช่องแกรมมี่ใครเป็นนางเอก standby อะทายถามสิ อืม เออ อืมอ๋อมันก็ แต่คุณแม่จะกลัวจะไปถึง อืมโอ้ก็ยากนะ ถูกป่ะ

หมายถึงว่าขวัญต้องรู้แล้วสิว่าสัญญาไม่ได้
ใช่มันต้องเกิดตั้งแต่วันแรกที่ต้องรู้ต้องเคลียร์ตั้งแต่วันแรก

แต่เมื่อถึงเวลาจะสร้างครอบครัวอาจไม่ใช่เรื่องของคนสองคนเสมอไปเหมือนกับชีวิต
ของนางน้องนางเอกสาว

ที่ต้องกลืนน้ำตาลงอกในวันวิวาว่ะ

ก็ได้แต่เห็นใจน้องนางเอกที่ต้องร้องไห้จนตาช้ำ
เพราะแม้ว่าจะคบหาดูใจ
จนได้แต่งงานกับแฟนนุ่มตระกูลดัง

ฝ่ายชายก็ยังไม่ยอมรับให้มาเป็นสะพ้าย

วันแต่งจะไม่มางานแต่งงานของลูกชาย
ซึ่งเหตุผลของคุณแม่ก็คือ
หน้าฉันยังไม่เคยพามาเจอ
จะมาเป็นสะพ้ายบ้านฉันได้ยังไง

แถมยังมีเรื่องสินสอดทองมั่นอีกที่ไม่ลงตัวอีก

แต่แม่ออกไปเที่ยวร่องเรือกับเฟรนด์

เลยต้องแต่งเข้าบ้านน้องนางเอก

อันนี้แม่เขาคุยกับหนูเอง

เลย

ก็ไปทำงานต่างประเทศตลอดเวลาอยู่แล้ว

และการแสดงความเห็นต่างของคนในสังคม

และจากชาวเน็ตมากมายถก เถียงกันว่า นั่นไงคุณ

มันก้าวขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งทันที

ไม่ได้หมายความถึงอะไรทั้งนั้นไม่ได้เจตนาสื่อถึงการเมือง
ขอโทษหากทำให้เข้าใจผิดซึ่งเรื่องนี้ก็ยังถูกพูดถึงอย่างมาก
เกี่ยวกับกระแสในโซเชียลเนี่ยนะขออภัยในที่นี้ครับ
ก็ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองก็มีการเซฟยายงยายากันด้วยนะ

ก็กลายเป็นแบบทุกคนก็ไปมองว่าเฮ้ยเป็นการเมืองกันไปหมดเลยอะไรอย่างงี้ไง นั่นน่ะดิ

ก็ป้องเขาพูดของป้องอย่าไปพูดถึงสิ

อะไรอย่างเงี้อย่าไปพูดเดี๋ยวมันกลายเป็นอย่างนี้อีก

เชียร์ที่กำพรเนี่ยเขาเปิดตัวคบหากันมาสักพักหนึ่ง

ไม่บ่อยแต่หวานมากคุณ
ล่าสุดเนี่ยทำเอาแฟนถึงกับเซอร์ไพรส์
หลังจากที่มีภาพสาวเชียร์แล้วก็หนุ่มบิ๊กไปดินเนอร์กัน
แล้วก็ฝ่ายชายจะทำเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง
เหมือนเป็นการขอแต่งงาน
ไทยเชียร์ขอแต่งงานเหรอนะฮะ

งานนี้มีแววว่าทั้งคู่จะมีข่าวดีประกาศ

แม้ตอนนี้สาวเชียร์ยังไม่ได้ ออก มาเล่าว่าตื่น เต้นอะ

โอเคนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ